มาดูเส้นทางวิบากของคุณเศรษฐาเหมือนกัน
เพราะว่าคุณชูวิทย์เนี่ยโอ้โหวันนี้นะครับก็ไปยื่นหนังสือถึงบิ๊กโจ๊กเลย ให้ตรวจสอบ
ในการซื้อขายที่ดินอะไรต่างนะครับ
แล้วก็ถ้า ยี่สิบสอง นี้จะมีการเสนอชื่อคุณเศรษฐาโหวตเป็นนายกใช่ไหม
โอ้โหคือแบบเตะตัดขาก่อนบวชนายก
ใช่ฮะคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะครับก็มาตามนัด
เข้าพบกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรหรือว่าบิ๊กโจ๊ก
เพื่อยื่นกล่าวโทษต่อคณะกรรมการบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน
แล้วก็กลุ่มบุคคลที่มีพฤติการเป็นนอมินีซื้อขายที่ดิน
ในข้อหาทำเอกสารอันเป็นเท็จจัดตั้งบริษัทนอมินี
ว่ามีแม่บ้านมีรอปภอะไรทำการกู้เงินกู้เงินเป็นพันล้านเนี่ยนะครับ
โดยบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษบอกว่าจะตรวจสอบทุกกรณี
เพื่อจะทำให้ความจริงปรากฏต่อสังคมไทยอย่างตรงไปตรงมา

หากพบการกระทำผิดส่วนไหนก็จะดำเนินการในส่วนนั้นนะครับ
ขณะที่เฮียชูของเราบอกว่าเอกสารหลักฐานที่นำมายื่น
มีใจความสำคัญอยู่สองเรื่องครับก็คือที่ดินถนนสารสิน
ขอให้มีการตรวจสอบว่ามีการกระทำการหลบเลี่ยงภาษีหรือไม่
แล้วก็ข้อมูลที่นำมายื่นอีกส่วนหนึ่งก็คือประเด็นที่ดินบนถนนทองหล่อ
ก็จากทั้ง อี พี หนึ่งและ อี พี สอง นะสองเรื่องสองที่ดินเนี่ยนะฮะ
ซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่ามีการจัดตั้งนอมินีขึ้นมาที่เป็นแม่บ้าน
เป็นรอปภเข้ามาแสดงชื่อซื้อขายที่ดิน
ดังนั้นวันนี้ผมจึงขอให้บิ๊กโจ๊กนะฮะ
เรียกตัวในส่วนของผู้ที่ขายที่ดินที่มีตัวตนชัดเจน
เป็นนายแพทย์โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
มาสอบถามรายละเอียดในส่วนนี้นะครับ ดูง่ายนิดเดียวครับ การที่แสนสิริเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ดังนั้นจึงเข้าพฤติการฉ้อโกง นำเงินของผู้ถือหุ้นอันเป็นของประชาชน การกระทำแบบนี้
ด้วยกัน จำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรองผบตรจะต้องทำให้เรื่องนี้ชัดเจน ผมก็หวังว่าบ้านเมืองนี้ จะมีคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมา
แค่สอบ สอบแม่บ้านสอบรอปภสอบเจ้าของเก่า

เฮียชูยังบอกอีกนะ ครับ ว่าวัน จันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้ การที่ แสนสิริ เป็นบริษัทอสังหาริม
เดี๋ยวจะแถลง อี พี สาม นะเปิดเผยข้อมูล
ให้เห็นท่าแท้ของนายทุน
ซึ่งคุณชูวิทย์อ้างว่าเหตุที่ต้องแถลง
ก่อนนัดวันโหวตนายกรัฐมนตรีหนึ่งวัน
เพราะมีผู้ใหญ่โทรศัพท์มาสั่งการต่าง

ขอเก็บเรื่องนี้ไว้กับตัวผมเองจนถึงวันตายนะครับ

เดี๋ยวจะไปตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
เพื่อให้สอบสวนบริษัทแสนสิริ
ว่ามีการทำสัญญาซื้อขายกู้
รวมถึงรายรับรายจ่ายทั้งหมดของบริษัท
เพราะว่าถือว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
เพราะมีหุ้นแสนสิริด้วยนะ
จำนวน สองหมื่น หุ้นนะครับ